ความคืบหน้าเหตุการณ์ผู้หญิงคนหนึ่งอายุสี่สิบแปดปี

และที่สำคัญเธอป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายซะด้วย
แล้วเธอหายออกจากบ้านไปญาติตามหาไม่เจอ
สุดท้ายกลายเป็นศพในร่องน้ำใต้ทางด่วนที่ปฐุมธานี
ที่สำคัญร่างกายเธอมีร่องรอยการถูกข่มขืนด้วย
อวัยวะเพศฉีกขาดคุณผู้ชมครับ
แล้วก็ขาดอากาศหายใจจนเสียชีวิต
ตำรวจได้บ่อแสเป็นผู้ชายคนหนึ่งในภาพวงจรปิด
ใส่เสื้อสีดำที่เธอนั้นเดินตามก่อนจะเสียชีวิต

กล้องวงจรปิดภายในซอยร่วมสุข เจ็ดทับยี่สิบสี่ หมู่
สาม ตำบลบ้านใหม่ อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานี
บันทึกภาพขณะที่นางสาวซิมอายุ สี่สิบแปด ปี
ซึ่งเป็นดาวซินโรมเดินตามผู้ชายสวมเสื้อสีดำ
กางเกงขายาวสีดำตอนเวลาประมาณ สิบนาฬิกาห้าสิบห้านาทีของวันนี้
ก่อนจะพบเป็นศพเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาบริเวณป่าละเมาะ
ใต้ทางด่วนอุดรรัฐยาอยู่ในสภาพนอนหงายอยู่บนเนินดิน
ใกล้กับร่องน้ำสวมเสื้อยืดแขนสั้นสีขาว
นุ่งกางเกงสีดำโดยขายทั้งสองข้างแช่อยู่ในน้ำ
จากการสอบถามนางพรพันธ์อายุหกสิบสี่ปีผู้สาวของผู้ตาย
เล่าทั้งน้ำตาว่าน้องสาวเป็นออทิสติก
และป่วยเป็นมะเร็งกระเพาะอาหารระยะสุดท้าย
ได้ออกจากบ้านมาตั้งแต่เวลาเก้าโมงเช้า
จนถึงค่ำก็ยังไม่กลับบ้าน
ทุกคนพยายามตามหาแต่ก็ไม่เจอ
กระทั่งมาพบรองเท้าแตะของน้องสาว

พบร่างของน้องสาวนอนเสียชีวิต
ซึ่งจากสภาพที่พบเชื่อว่าน้องสาว

เพราะก่อนหน้านั้นมีคนเห็นว่าน้องสาว
ออกจากบ้านมากับผู้ชายแปลกหน้าสวมเสื้อสีดำ
เจ้าหน้าที่ชนะสูตรศพพบร่องรอยการถูกข่มขืน
และขาดอากาศหายใจจากการจมน้ำ
ทีมข่าวได้พูดคุยกับเจ้าของกล้องวงจรปิดบอกว่า
เมื่อวานนี้เห็นผู้ตายเดินตามผู้ชายสวมเสื้อสีดำ
นุ่งกางเกงยีนสีดำพับขา
แมสปิดปากอายุประมาณยี่สิบถึงสามสิบปี

สักพักหนึ่งก็มีรถเก๋งขับตามมา
แต่รถผ่านไปไม่ได้เพราะมีน้ำท่วมขังอยู่
จากนั้นรถเก๋งก็ได้ขับออกไปและเข้าไปอีกซอยหนึ่ง เอะใจเพราะว่าไอ้ผู้หญิงประสาทเขาไม่ค่อยดีมันมันมันเดินออกมาแปลกๆเขาไม่เคยเดินออกจากบ้านใช่ไหมผู้หญิงคนเนี้ย ก็เลยมาชะเง้อดูตามหลังก็เห็นแต่ผู้ชายผมฟูๆหน่อย ก็เอะใจอยู่เหมือนกันพอดีเอะใจอยู่ช่วงหนึ่งสักยี่
ก็เลยอ้าวมีคนตามกันแล้วผมก็เลยให้การเขาว่าโน่นนี่นั่น ก็หวังว่าเขาจะไปตามกันเจอแล้ว

ได้เตรียมสาราเป็นที่ตั้งสวดพระอภิษฐรรม
และทันทีที่รถของมูลนิธิ
ร่วมกตัญญูนำร่างของนางซิม

พี่สาวของนางซิมร้องไห้แทบจะขาดใจ
พร้อมเอามือรูปร่างของน้องสาวที่จากไปอย่างกระทันหัน
และสาบแช่งว่าขอให้คนที่ทำให้น้องสาวเสียชีวิต
มารับเคราะห์กรรมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้

ไม่ขออโหติกรรมให้พี่สาว
พี่สาวของนางซิมเปิดใจทั้งน้ำตาว่า
ทำไมคนที่ทำร้ายน้องสาวถึงมีจิตใจโหดเยี่ยมได้ขนาดนี้
น้องสาวเป็นคนไม่ได้มีพิษมีภัยกับใคร
จากนี้ขอให้ดวงวิญญาณไปสู่พบภูมิที่ดี
ไม่ขออโหติกรรมให้
ถึงแม้ว่ามันจะเป็นตาบาปในใจป้าก็ป้าก็ไม่อโหติกรรมให้
อยากพูดอะไรถึงป้าซิมเป็นครั้งสุดท้ายไหมครับ
ขอให้น้องฟิล์มไปภูมิพบที่ดี
ที่เขาอยากจะเป็นอะไรก็ขอให้เขาได้เป็น
ขอให้เขาไปเกิดเป็นลูกเจ้าลูกนาย
ขอให้เขาไปเกิดเป็นคนสมประกอบครบการสามสิบสอง
ให้เขาไปเป็นผู้ชายใน
ในร่างผู้ชายใจผู้ชายอย่างที่เขาอยากจะเป็น
สำหรับแนวทางการสืบสวนเบาะแสหาคนร้าย
พันธุ์ตำรวจเอกจตุพรคงเมือง
ผู้กำกับการสพปากคลองรังสิตบอกว่า
หลังเกิดเหตุได้สั่งการให้ชุดสืบสวนแบ่งออกเป็นทั้งหมดสามชุด
หาข้อมูลจากกล้องวงจรปิดและหลักฐานต่าง

เมืองต้นได้เรียกพยานและบุคคลผู้ต้องสงสัย

ส่วนรายละเอียดเชิงลึกยังไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลได้
คาดว่าจะได้ตัวผู้ต้องหาในเร็ววันนี้
จิรายุทธ์บุญชูข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน